เมื่อกาดครูหรือเชิญครูโนราแล้วก็จะเป็นการรำท่าครูสอน
ท่ารำของโนราจะรำอย่างไรก็แล้วแต่ลีลาของครูโนราแต่ละคนดังนี้
ครูสอนให้กรอบเสิร์ชน้อย สอนแล้วพอนะกรอบเสิร์ชน้อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน